พูดถึงงานศพซะหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมปกติเราไปงานศพ
เวลาเผาศพเนี่ยก็เหมือนกันก็คือโลงจะต้องเข้าไปอยู่ในเตาเผา
ใช่ค่ะ แล้วเขาค่อยปิดปิดปุ๊บแล้วก็กดจุดไฟ
จุดไฟเผาร่างที่อยู่ในโรงศพปรากฏงานนี้แปลกคุณผู้ชม
เขามาจุดไฟกันนอกเตาอะเอาแล้วคนร่วมงานทำยังไงล่ะ
แปลกไหมล่ะคุณผู้ชมฮะเหมือนเป็นการเผานอกเตาเลยครับ
แล้วคนร่วมงานไม่อยู่รอหรอกก็ต้องวิ่งหนีกันไปบางส่วนเลยครับ
ถึงเวลาจะเผาศพแล้วก็น่าจะเลื่อนลงศพเข้าไปในเตาเผาก่อน

แต่นี่เขาดันมาจุดไฟที่โลงนอกเตาครับ
พอไฟติดเนี่ยแล้วเขาจะเข็นเข็นโลงเข้าเตาเผา
อ้าวเข็นไม่เข้าฮะ เข็นไม่เข้าเมน ยังไงอะ
หลายคนช่วยกันก็เข็นยังไงก็เข็นไม่เข้า

เออเจ้าของคลิปเอามาโพสต์ใน ติ๊กต็อก แล้วก็มีข้อความสั้นๆว่า

ชาวเน็ตก็เข้ามาถามกันเอ้าทำไมเผาข้างนอกล่ะ
เข็นลงศพเข้าไปก่อนแล้วค่อยจุดไฟ
หรือว่านี่เป็นประเพณีของคนพื้นที่นั้นหรือเปล่า
ที่ต้องจุดไฟข้างนอกแล้วค่อยเข็นลงศพเข้าไปในเตา
แต่ปัญหาศพเข็นไม่เข้าเนี่ยอาจจะมาจากว่า
ล้อที่ใช้เลื่อนมีปัญหาครับ
มันก็เลยเข็นแล้วก็ติดติดเข็นติดแบบนั้นก็เลยเข็นไม่เข้าเตานะฮะ
เออก็เป็นไปได้หรือไม่ก็เศษกระดูกของศพอื่นๆที่ติดอยู่ในร่องล้อนี่แหละ
ทำให้ศพที่จะมาเผาต่อก็เลยเลื่อนเข้าไปไม่ได้นั่นเองครับ